ใช่ค่ะ อันตราย นำไปใช้ในรูปแบบต่างๆ

นายสอนสุธากลั่นมาลีหรือว่าถั่วแระเชิญยิ้ม
นายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทย
ก็ไปร้องเรียนต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยี

เพื่อแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่เอารูปตัวเอง
แล้วก็นำไปแชร์ภาพหมินเบื้องสูง
และนำไปวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลแบบเสียหายด้วย
นายสอนสุธากล่าวว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ภรรยาส่งข้อความแล้วก็รูปภาพมาให้ดูบอกว่า
ได้แชร์ภาพและข้อความหมินเบื้องสูง

ถ้าใครมีการขอยืมเงินผ่านทางอินบล็อกเฟซบุ๊คอะไรพวกนี้

เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องสอบถามจากเจ้าตัวหรือเพื่อนที่เราสนิท

แล้วก็เฟซบุ๊กปลอมเนี่ยเจอกันบ่อยโดนกันบ่อยด้วย
แล้วคนใกล้ตัวบางทีก็เชื่อใจแล้วก็หลงเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพด้วยนะคะ